อย่างนะครับที่เขาฮิตทานกันในช่วงนี้เป็นฤดูกาลของมันเหมือนกัน

แมงจีนูนทอดที่จังหวัดสุรินทร์นี่โอ้โหเขาออกไปเก็บกันเพียบเลยนะคุณดูสิเห็นแบบนี้แล้วคือมันเป็นของป่าหายากเหมือนกันนะแล้วมันมีในช่วงนี้เป็นวัตถุดิบที่แสนอร่อยแมงจีนูแมงอีนูนนี่แหละหรือบางที่เรียกเรียกแมงจีนูนก็
ที่เริ่มบินมาเกาะตามต้นคูณเป็นจำนวนมาก

แต่ต่างจังหวัดมันก็จะมืดอย่างนี้เนอะ
ก็ไปทำเป็นวัตถุดิบไปทำเป็นอาหารแสนอร่อยวิธีการในการไปเก็บมันนะก็คือคล้ายๆกับสอยมะม่วง อารมณ์มีไม้พันนี้แล้วก็มีเหมือนกระหวด
ที่เอาไว้สำหรับใส่เจ้าแมงอีนูนเวลาไปกระแทกมันไปแบบเคาะมันมันก็จะหล่นลงไปเป็นตะกร้
แบบนั้นพอแห่ไปแมงจีนูนมันก็ตกลงมาครับ
จากนั้นก็เอาไปใส่กระป๋องที่มีน้ำอยู่ด้านในเพื่ออะไร
ทำไมต้องมีน้ำด้วยไม่ได้ให้มันสะอาดอย่างเดียวนะ
คือมันตกลงไปในน้ำปีกมันหนักปีกมันหนักมันบินหนีไม่ได้
มันก็เลยแบบว่าแน่นิ่งอยู่ในน้ำ

มันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะเขาทำกันแบบนี้แหละ
ก่อนจะเอาไปกินทำยังไง ไปล้างน้ำสิครับ จ้าไปอาบน้ำอีกสักรอบหนึ่งนะฮะไป ทำความสะอาดมันก่อน ทำไงคะ อาบน้ำก่อนจ้า ค่ะ
จากนั้นก็ต้มในน้ำร้อนใส่เกลือลงไปเล็กน้อย
จากนั้นก็นำแมงอีนูนลงไปต้มในน้ำให้มันสุก
ว่าต้องสุกไม่งั้นมันจะมีกลิ่น

ก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช
รอจนน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่แมงอีนูนลงไป
ไคร้เพิ่มความหอมมัน
เมื่อสุกดีแล้วก็ตักใส่ตะแกงรอจนน้ำมัน
เสด็จน้ำมันแล้วก็เทใส่จานสุดท้ายกินได้เลย ใส่

ซะหน่อยอ๋อนี่ไงเหยาะซอสได้

พริกไทยก็ได้พริกไทยก็ดีมันจะได้แบบมีความซาบซ่า

อันนี้กินแบบเป็นแกล้มนะกินเพลินเป็นสแนคของว่าง
สแนคของว่าง เคี้ยวกรุบดีเนาะ
กรุบจริงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เขาชอบกัน

ไปต้มไปนึ่งไปตำเป็นน้ำพริกก็อร่อยไม่แพ้กัน
ใช่แต่ทั้งหมดก็คือต้องทำให้มันสุกก่อนเนาะ ช่วงนี้เราก็ต้องทานอาหารที่มันปรุงสุกใหม่ๆแบบนี้แหละ ใช่แล้ว
แต่มันก็เป็นวิถีแบบพื้นบ้านชาวบ้านแบบอีสานสไตล์อะไรอย่างนี้
วิถีชาวบ้านมันมีหลายอย่างนะคุณผู้ชม